ช่วงนี้คนในโลกโซเชียลเขางงไงคุณ
ฟาสเก้าไปถ่ายทำกันที่กระบี่และจังหวัดใกล้เคียงอยู่ตอนนี้

บ้านเราน่าจะได้ดูกลางปีหน้าแต่ทำไมได้ดูเร็วจังคะ?
ได้ดูเร็วใช่ไหมฮะคราวนี้คนที่เขางงเขาบอกว่าอ้าว
ตกลงฟาสเก้าถ่ายที่กระบี่หรือถ่ายที่จังหวัดเลย
เพราะที่จังหวัดเลยมีเหตุนะครับว่ารถกระบะคันหนึ่ง
พุ่งเข้ามาในปั๊มอย่างแรงอย่างเร็ว
ชนไม่ยั้งไปหยุดอยู่ตรงห้องน้ำ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
โอ๊ยกี่คันอะสองเหรอ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เขาไปไหนยังไงเขาจะไปไหน

ขับเข้ามาจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มแล้วนะ
จากนั้นเขาก็ถอยหลังอย่างรวดเร็ว
แล้วเขาก็เดินหน้าอย่างรวดเร็วเหมือนกัน
จากนั้นก็พุ่งชนรถกระบะตู้ส่งของ
แล้วก็วิ่งชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าห้องน้ำ
ก่อนที่รถของเขาจะปีนฟุตปาด
พุ่งชนอัดเข้ากับห้องน้ำหญิง
ห้องน้ำพังเสียหายแล้วรถของเขาก็สิ้นฤทธิ์สงบนิ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ
ก่อนที่จะมีชาวบ้านวิ่งมาดูเหตุการณ์
แล้วก็ช่วยลำเลียงคนขับรถกระบะคันก่อเหตุเนี่ย

แล้วก็หมดสติอยู่ภายในรถออกมา
เพื่อจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังตำรวจโรงพักด่านซ้าย
ได้รับการชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
ประมาณเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา

ก็คือนายอนุชิตศรีแสงรัฐ
อายุ ห้าสิบห้า ปี ชาวอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนี่แหละครับ

แล้วก็ตรวจหาปริมาณแอลกอฮอลในเลือด
ว่าจะเกิดจากสาเหตุเมาสุรา
หรือว่าอาการป่วยของผู้ขับขี่
ซึ่งจะต้องรอผลการตรวจจากโรงพยาบาล
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ